ไปไหนมาไหนดึกดื่นอะ
มีไฟส่องสว่างมันก็ดี

แต่ถ้าเกิดว่ามันสว่างขนาดนี้

โอ้ถ้าไฟขนาดนี้นะ

บ้าเปล่า เปิดไฟขนาดนี้

แสบตาไปหมดแล้วเนี่ยทะลุจอออกมาเลยจ้า

มันเป็นเป็นการเปิดไฟสูงเหรอ ใช่
ดิฉันว่าไฟสูงก็ไม่สว่างขนาดนี้

ง สูงมากเลยแล้วมันผิดกฎหมายนะคะคุณ
คือที่แน่ค่ะทางกรมการขนส่งทางบก
เขาเตือนเอาไว้นะว่าไฟหน้าไฟท้ายของรถทุกประเภท
ไม่ควรมีแสงสว่างจ้ามากจนเกินไป
และก็ควรอยู่ในระดับเดียวกันกับด้านด้านหน้าของรถใช่ไหม
ด้านซ้ายด้านขวาควรจะสูงจากผิวทาง
ไม่น้อยกว่าสี่สิบเซนติเมตรแต่ไม่เกิน หนึ่งจุดสามห้า เมตร
และต้องมีทิศทางส่องสว่างไปด้านหน้า
โดยจะต้องไม่เบี่ยงเบนไปทางด้านขวาหรือส่องสูงขึ้นจนเกินไป
ทำให้มันรบกวนสายตาผู้อื่นที่ใช้รถใช้ถนนด้วยกัน
และสุดท้ายมันจะต้องไม่ใช้แสงกับพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
หรือจะต้องไม่มีแสงสีต่างด้วยนะคะ
นี่เป็นข้อมูลจากกรมขนส่งทางบกเลยนะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้น ใช้รถใช้ถนนคนขับรถเนาะเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัย

มันอาจจะไปรบกวนสายตาของผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยกัน
และมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เลยนะคะ
แค่ไฟแบบนี้คุณคิดว่าแค่ไฟอะไม่ได้นะ
มันผิดกฎหมายด้วยเพราะว่าเขาก็มีกฎหมายบังคับเอาไว้อยู่แล้ว

ง่ายที่สุดเอาเข้าศูนย์เพราะแต่ละศูนย์เนี่ยเขาจะมีอยู่แล้ว